กลับมาดูเรื่องของลุงพลกันหน่อยนะคะ
ลุงพลวันนี้เป็นประเด็นข่าวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าค่ะตำรวจสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูทรภาคสี่
นำกำลังตำรวจกว่า ยี่สิบ นายนะคะไปค้นบ้านของลุงพล
หรือว่านายชัยพลวิพานะคะผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่
เพื่อที่จะหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพเมื่อช่วงเช้านะคะพลตำรวจตรีนัทธนลประชุม
ผู้การสืบภาคสี่นำกำลังตำรวจพร้อมหมายสารค่ะ
ไปเข้าตรวจค้นบ้านของลุงพล
โดยตำรวจนะคะนำหมายสารอ่าน
ให้นายชัยพลรับทราบว่ามีเหตุสมควรให้ค้นบ้านเพื่อหาสิ่งของ
ซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนและไต่สวนมูลฟ้องค่ะ
ก็ใช้เวลาตรวจค้นเก็บหลักฐานประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
มีนายชัยพลและนายนิ่มเงินนามผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านกกอกติดตาม

หลังจากนั้นตำรวจก็กลับไปที่สพกกตูมทันที
ส่วนนายชัยพลนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเหล่ายูทูบเบอร์ค่ะ
บอกว่าตกใจแล้วก็กังวลใจเรื่องสิ่งของค่ะ
เพราะว่าบางชิ้นมีแฟนคลับให้มาเป็นปีแล้ว
ยังไม่ได้เปิดกล่องดูเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะคะ
การตรวจค้นในครั้งนี้ตำรวจก็มาเอาโทรศัพท์ใหม่ที่ป้าแตนใช้งานไปด้วยค่ะ ครับ ในลักษณะบ้านสร้าง
ใหม่อย่างเงี้ย ซึ่งบ้านสร้างใหม่ผมก็ยังไม่รู้อะไรมันอยู่ตรงไหนบ้างนะยกไปย้ายไปยกไปย้ายมา ของ เอฟ ซี มาให้ด้วย ภายในระยะหนึ่งปีเนี่ย เอฟ ซี ส่งอะไรมาให้บ้างผมก็ไม่รู้ หมายถึงว่าของบางกล่องของบางอย่างที่อยู่ในบ้านเนี่ย เอฟ ซี ส่งมาบางกล่องผมยัง อืม อืม อืม
ระยะหนึ่งปีมาเนี้ย ผมไม่รู้ว่า
หลายคนอาจจะสงสัยทำไมตำรวจเพิ่งไปตรวจค้นในวันนี้

เพราะว่าวันที่ตำรวจออกหมายจับลุงพล

เพราะว่าลุงพลมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

ส่วนโทรศัพท์มือถือที่ยึดไปตรวจสอบ
ก็เอาไปดูการใช้ข้อมูลข้อมูลการใช้โทรศัพท์ย้อนหลัง

อันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนของการเก็บหลักฐานค่ะ